ออกการแล้วก็สุดท้ายมันก็เดินไปด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็จบลง

คุยกันตอนนั้นตัดสินใจยากไหมคะมิวค่ะตอนที่แบบตกลงกัน ยากนะจริง
จริง ๆ เราพยายามกันมาแบบเต็มที่แล้วแหละ
แล้วก็ ค่อยทบทวน
อย่างอาทิตย์แรกที่ที่แบบคุยกันว่าจะเออเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย

ก็คืออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเป็นอาทิตย์เลยอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็แบบไม่อยากออกไปข้างนอกก็อยู่บ้าน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็เออก็ค่อยๆมีครอบครัวรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาเหตุหลักๆมันเออมันมาจากโควิดไม่ได้เจอกันหรือยังไงบ้างครับเกี่ยวไหม เอออืมมันไม่มิน

แต่ว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่ามันคนสองคนมันอาจจะแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พยายามกันแบบเต็มที่แล้วแล้วสุดท้ายมันก็มันก็ไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
มีการปรับจูนหรือแบบมีการพูดคุยแบบว่ากลับกลับมาแบบลองเปลี่ยนหรือแบบทำความเข้าใจกันบ้างไหมครับ มีนะ
มีนะคือคือเชื่อได้ว่าเราทำเต็มที่แล้วเออคือตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกแบบจนถึงวันสุดท้ายห้าปีเนี่ยเรา

มากๆ ใช่ อืม เสีย เสียตอน นั้นนะคะมินเราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านด้วยไม่ได้ออกไปไหน แล้วมาแบบว่าความรักเราไปไม่ได้อีกเงี้ยมันมี hurt หรือแบบอยู่อยู่ไปแล้ว มัน เศร้าอะไร เงี้ยไหมคะ อืม ดาวดาว หนัก
เสียใจธรรมดาเนาะเราก็มนุษย์แบบเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันก็เสียใจแหละช่วงแรกก็อยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ครอบครัวก็เริ่มรู้อะไรเงี้ย
พี่ชายก็พาไปกินข้าวรับไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ชายมินก็ก็น่ารักคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสามคนแรกที่รู้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดูแลกัน ตอน นั้นอะไร

ครับขออนุญาตถามอีกฝ่ายหนึ่งเขาโอเคไหมครับ
ถ้าถามอีกฝ่ายอะมินอาจจะตอบด้วยตอบแทนไม่ได้เนาะ
เราอันนั้นจะไปถามเองแต่ว่า
มินคิดว่าเราเราจบด้วยด้วยดีอะ
แล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีค่ะ
ยังสามารถคุยกันพิมพ์แบบว่าเอออัปเดต สารทุกข์สุขดิบกันได้อยู่ ยัง

ห้าปี เสียดายเวลา

คือมินเชื่อว่าเราเต็มที่กันแล้วเนาะแต่ว่า
ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้อะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเราก็น่าจะเสียดายมากกว่า
ถ้าเกิดว่าเรายังต้องไปต่อโดยที่มันไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย

มีนบอกที่บ้านอะที่บ้านตกใจมาเพราะว่าหลายคนก็มองว่าคนนี้แหละน่าจะอืม
ที่บ้านมินเหรอที่บ้านมินไม่ไม่ค่อยตกใจนะ
เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ก็พอจะพอจะทราบมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือหมายถึงว่า คือมันผ่านช่วงเวลามาแบบอย่างช้า
คือเราไม่ได้บุ่มบามอะไรเลยมันคือการทบทวนมาแล้วเป็นอย่างดีอะค่ะ

มินว่ามันไม่มีหรอกแต่ว่าเหมือนกับมันปกติเนาะ
เวลาเราเจอเพื่อนที่เรารักหรือว่าครอบครัวเราเจอ
แล้วแบบเราไม่ได้ยิ้มหรือไม่ได้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องรู้แหละโดยเราก็ไม่ต้องไม่ได้พูดอะไรเนาะเรา

ใช่ใช่เหมือนกับว่าคนรักกันมันก็ต้องแบบเอ้ยทำไมไม่ล่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะในวันที่เราเพราะในวันที่เราใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเราโพสต์ว่าเราโสดจีบได้
หลังจากนั้นไปก็ชุดว่ายน้ำเต็มเต็มจอ ไม่
ไม่มีแล้วอันนั้นเป็นครั้งเดียวว่าไป

ยังไม่มีนะ เพราะว่าหลังจากคือมินคิดว่าคนไม่แน่ใจเยอะ
ก่อนหน้านี้มันก็เหมือนที่ทุกคนทราบอะว่า
มันแน่จริงไม่จริงอะไรยังไง
แล้วเราก็เราก็ไม่ตอบเราก็ส่งหัวใจไปหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ย

คนสนิทก็ไม่ค่อยทราบ
มันตัดสินใจนาน ไหมครับที่ บอกว่าตัวเองโสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไปออกรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ ตัดสินตอนนี้เปิดใจให้คนอื่นค่ะ อะไรนะ
เออตัดสินใจนาน
ไหมหรอคือไม่นานนะวันนั้นมันก็เรียวมากอะ
เขาถามเราก็เออเราก็คิดว่ามันนานพอสมควรแล้วที่เรา
ที่เราจะออกจากจุดที่เราพูดได้อะ
จริงมันไม่ใช่ความลับนะแต่เรารู้สึกว่า
เคยเป็นไหมเวลาที่แบบเรายังไม่พร้อมจะพูด

ไม่เคยค่ะยังไม่เคยมีแฟน อ๋อ แสดงว่า

เดี๋ยวก็เราอยู่กับปัจจุบันก่อนไหม

อย่าเพิ่งไปคิดว่าเออรักครั้งต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เราอยู่กับครอบครัวอยู่เพื่อนมีความสุขสวยๆ

เวลาจะไม่ค่อยมีกัดแล้วใช่ไหม

มันไม่ต้องมันไม่ต้องใช้เวลาหรอก

ตอนนี้เปิดใจให้คนใหม่แล้วเปล่า ยังยังยัง

ตอนนี้ก็คือเนี่ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับผู้จัดการ

อะไรนะ return หรือเปล่ามีคนถาม ไม่เห็น อุ้ย

ว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ

มินว่ามันมันสุดละ
คือมันผ่านการทบทวน

ใช่ ฝากถึงแฟนๆสุดท้ายฝาก ถึง แฟนๆเลย ขอ ย้อนไป

ได้ใช่ไหมคะ

โสดจีบได้ ค่ะ อะไร นะ แล้วพี่ โอ๊ตปราโมทจีบ ไหม ที่เราไป ออกรายการ แล้วมีข่าวกับโอ๊ตปราโมทย์อะ

พี่โอ๊ตโดนคอมเมนต์โจมตีจนแบบสงสารเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่คือเราเราเราเจอกันในรายกา
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรต่อค่ะ
ใช่เราก็เป็นพี่น้องที่ดีในวงการต่อกัน

ไม่คือในรายการมันพูดกันขำ

มันเลยกลายเป็นแบบประเด็นขึ้นมา
แล้วพี่โอ๊ตก็แบบโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ย

อนาคตพี่โอ๊ตมีสิทธิ์ไหมคะ

เออ หา

ดอะ ฮะยังโสดโสดอยู่ตรงนี้

ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ